มีนายตำรวจซึ่งเป็นอดีตรองพบตรเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของพบตรนะครับได้ออกมาวิเคราะห์เรื่องคดีหวยสามสิบล้านบาทผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
โดยบอกว่าการที่ครูปรีชาได้เชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนั้น
เนื่องมาจากว่ามีพยานบุคคลยืนยันว่าครูเป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่ไปจริงก็เลยมั่นใจในเรื่องนี้มาก
แล้วก็แนะนำว่าคดีนี้จะจบลงด้วยดีได้
ครูปรีชายอมถอนฟ้องคดีแพ่งที่อายัดเงินในบัญชีของหมวดจรูนเอาไว้
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
ผมไม่ตำหนิท่านครูปรีชาเลยนะครับ
ผมว่าครูปรีชาเนี่ย ท่านท่านเชื่ออย่างนั้นจริงๆที่เชื่อไม่ได้มโนไปนะ
เชื่อเพราะว่าข้อมูลประจักษ์พยาน พยานแวดล้อม นะครับ
หลักฐานที่ปรากฏว่าท่านเหมาทั้งหมดมา แล้วมันหายไปไหน ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันถึงบอก
ชัดเจนนะครับ ครูปรีชาท่านไม่มโน
พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์สุพรรณเพศัตริย์ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ออกมาวิเคราะห์คดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท หลังจากเมื่อวานนี้
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาแถลงสรุปคดี
พร้อมเปิดเผยว่าสาเหตุที่ครูปรีชาใคร่ครวญมีความเชื่อมั่นว่า
ตัวเองเป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่ ห้าสามสามเจ็ดสองหก มาจริงนั้น
เป็นเพราะพยานบุคคลที่เป็นกลุ่มแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดเรสซิตี้ยืนยันว่า
ครูปรีชาเป็นผู้ซื้อไปจริง จึงยิ่งทำให้ครูปรีชามีความรู้สึกว่า
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นของตัวเองจริงแต่ทำหล่นหายไป

ครูปรีชานั้นเป็นลูกค้าประจำของกลุ่มแม่ค้าขายลอตเตอรี่

ส่วนร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนั้นเป็นขาจร
จึงไม่เป็นที่จดจำของกลุ่มแม่ค้า
และมองว่าทั้งหมดไม่ได้เกิดจากความคิดไปเองของครูปรีชา
และไม่ใช่การมโนแต่อย่างใด
เพราะข้อมูลประจักษ์พยานแวดล้อม
หลักฐานที่ปรากฏและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วเช่นกัน
การที่กลุ่มแม่ค้าปักใจเชื่อ
ว่าครูปรีชาเนี่ย ถูกลอตเตอรี่

ในเลขสาม สามตัวหลังเนี่ย
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้

ตัวเองทำลอตเตอรี่หายหรือเปล่า นะครับ
ผมผมไม่เชื่อผมไม่ได้คิดว่ามโนนะ

แต่เมื่อทุกคนมาบอกนะครับ

ผมดีผมดีดีจนเลิศไปหมดเนี่ย
หนักๆเข้าผมก็อาจจะหลอนได้เหมือนกัน

เขาถึงบอกหลักหลักจิตวิทยาเนี่ย

พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์มั่นใจว่า
ในคดีหวยสามสิบล้านนี้จะจบลงด้วยดี
ครูปรีชาถอนฟ้องในคดีแพ่งทุกอย่างจะเบาลง
เพราะเชื่อว่าครูปรีชาไม่มีเจตนา

ครูปรีชาเองมีผลงานดีเด่นหลายอย่างและไม่เคยกระทำความผิด
ผมนี่มีความมั่นใจว่าครูปรีชาไม่ได้มีเจตนา
และเมื่อฟังหมวดจรูญเนี่ย พูดถึงเรื่องอโหสิกรรม
ผมว่าเราเป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ย
เมตตาจิตเนี่ยมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ทุกคนต้อง เมตตาธรรมเมตตาจิตเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องต้องเกื้อกูลกัน ต้องให้กัน
นะครับ ตรงนี้
เนี่ย ครูปรีชาไปถูกจองจำอยู่แม้กระทั่งใน ใน ห้องขังของกองปราบห้องควบคุม
ของกองปราบเนี่ยท่านคงคิดหนักเพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ย
ไม่เคยต้องคดีมาก่อนรวมทั้งเจ๊บ้าบินด้วย
ถ้าแกไปใคร่ครวญดู นะครับ ดูเรื่องประมวลเรื่องทั้งหมด
ด้วยปัญญาและสติรอบคอบนะครับ ทุกอย่างจะเบาลง
ผมเชื่อนะฮะทุกอย่างจะเบาลงถ้า ครูปรีชาถอนฟ้องคดีแพ่ง
ตัวคดีอาญาเนี่ยเมื่อไม่มีเจตนาเนี่ย
ความรู้สึกมันเกิดขึ้นความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้น
เพราะได้รับข้อมูลมาผิดๆเนี่ย ศาล ท่านมีเมตตาครับ
สำหรับคดีนี้พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์ให้ข้อคิดอีกด้วยว่า
แต่ละฝ่ายควรมีเมตตาธรรมซึ่งกันและกัน
เพราะต่างฝ่ายก็เคยออกมาพูดว่าอโหสิกรรมให้กัน
แล้วเรื่องนี้จะลงเอยด้วยดี จารึกจันน้อยถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน